ฉันแนะนำว่าที่จังหวัดเลยเนี่ยเขาก็มีดีเหมือนกัน

และตรงนั้นยังมีน้ำผุดขึ้นมาเป็นบ่อ

ไปและได้คำตอบว่าที่นี่มีพญานาคอยู่
และเป็นองค์พญานาคสีทองและยังบอกชื่อด้วยว่าเวรุการ
เดินมาข้างกุฏิเจ้าอาวาสก็จะพบกับหอระฆังโบราณ
และหอธรรมที่เก็บรวบรวมของเก่าให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชม
และนี่เลยของแปลกที่เรียกว่าโป่ระฆังโบราณที่ใช้ตีสมัยก่อน
นี่สวยงาม ฟังเสียงภาคเสียงบรรยายไปแล้วก็ไพเราะจริง
นะมีเรื่องราวเล่าขานแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมที่นี่คือวัดดอนเชียงวนารามตะบนกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
บรรยากาศโดยรอบเนี่ยถือว่าสวยงามร่มรื่นเพราะแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ
ภายในมีปฏิมากรรมสวยงามมากมายเป็นวัดที่ตั้งอยู่ภาคอีสานนะ
แต่มีศิลปะต่างภายในเป็นแบบล้านนา
ผสมผสานลงตัวและนี่ค่ะใครที่มีความเลื่อมสายศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค
ชาวบ้านเขาลือว่าที่นี่นะคะมีพญานาคตระกูลสีทองปกปักรักษาอยู่

ใช่ค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยนะ
เห็นรอยเลื้อยประหลาดขนาดใหญ่พาดจากพื้นดิน
บริเวณวัดไปถึงท่าน้ำก็เลยเชื่อว่า
นี่แหละตรงนี้เป็นร่องรอยหรือเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค
ต่อมาเนี่ยก็มีคนพบรูปหล่อ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยนับถือแล้วก็
ก็รักษาสิ่งดีงามเหล่านี้เอาไว้ค่ะ
ที่แห่งนี้ผู้หญิงไม่สามารถเข้าไปได้
ก็ต้องเตือนกันนิดนึงค่ะอาจจะเป็นความเชื่อเฉพาะคนนะเฉพาะพื้นที่
เราไปคุยต่อกับคุณตากบผู้ดูแลวัดนะ
คุณตากบบอกว่าเคยมีผู้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี้ย
ไปรักษาอาการเจ็บป่วยของญาติแล้วก็ดีขึ้นด้วย

นั่นก็เป็นตำนานเล่าขานกันมานะคะ
ใครที่มีแพลนจะไปเที่ยวภูกระดึงเมืองเลยเนี่ยนะคะ

โดยเฉพาะใครที่เลื่อมใสสัทธาในพญานาคนะคะ
อยากเข้าไปดูต่อเพิ่มเติมได้ก็สามารถเข้าไปใน ติ๊กต็อก ของช่อง